แต่ว่าเราขยับไปดูข่าวนี้กันต่อนะคะ

ค่ะเมื่อวานนี้มีข่าวเมาส์มอย
จริงแล้วนางก็อายุแบบไล่เรียกกับดิฉันนี่แหละค่ะ
แต่ว่าความสวยของนางก็ไปฟาดโดนใจพระเอกรุ่นน้อง

จริงแล้วก็คือมีข่าวว่าเขาไปกินข้าวกับพระเอกช่องเจ็ดสีคุณแคปนะคะ

หน้าตาดีใช่แต่เขาก็เอาพูดตรงตามภาษาของรู้จักนะคะ
เขาก็จะแบบว่ามากสาวนิดนึงแล้วเขาไปป๊ากับคุณจ๋าอย่างนี้
แล้วสรุปเขาจะคลิกกันหรือเปล่าคุณผู้ชมไปฟังคุณจ๋ากันดีกว่าค่ะ

เขามีท่าทางมาจีบเราหรืออะไรยังไงไหมคะพี่ อันนั้น
อันนั้นต้องคือจ๋าคงไม่ตอบแทนใครอะค่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าตอบแทนตัวเองดีกว่าว่ายังโสดอยู่ค่ะ
ก็มีเคยไปทานข้าวกันค่ะ
คือห่างแล้วหรือยังไง
ก็คือมีช่วงก่อนหน้านี้ยังมีโอกาสได้เจอบ้างแล้วหลังจากนั้นก็คือต่างคนต่างมีงานเยอะแล้วก็ไม่ได้เจอเลยค่ะ
แต่ไม่ได้แบบมีเหตุการณ์ทะเลาะกันเลิกคุยอะไรอย่างนี้

เราตรงสเปคกับแบบหนุ่มเด็กอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาเลยมาจีบเรา
ไม่จ๋าไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะก็คิดว่าคนจะโตกว่าก็ได้จะเท่ากันก็ได้จะเด็กกว่าก็ได้แต่ถ้าเด็กกว่าก็ต้องแบบมีนิสัยที่โต
แต่ว่าไม่ว่าจะเด็กกว่าโตกว่าเท่ากันขอให้จริงใจและไม่มีใคร เราค่อยเข้ามา
อันนี้จริงนะคุณผู้ชมต้องไม่เจ้าชู้ค่ะถ้าเจ้าชู้ต่อให้เด็กกว่าแก่กว่าไงก็ไม่โอเคค่ะ